แต่ทีนี้ทางคนขายยาเนี่ยเขาก็มีอาวุธปืนด้วย
ทีนี้เป็นการจับกันข้ามวันข้ามคืน
จนตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้
ค่ะ ครับ ไหน ได้ยินไหม ได้ยินรับโทรศัพท์ด้วย
นี่ค่ะ
ตำรวจก็ต้องพูดผ่านเครื่องขยายเสียงนะ
แล้วก็ถือว่าพื้นที่ชุมชนตรงนี้กลายเป็นพื้นที่อันตรายเลยคุณ
นี่ดูสิคนก็กลัวนะเมื่อกี้ตำรวจบอกว่าให้มอบตัวนะ
แต่คนร้ายก็ยังไม่มอบตัวค่ะซึ่งตำรวจที่สภ.ปราณบุรีเนี่ยเขาไปสืบมา
รู้ว่าเดี๋ยวจะมีการส่งยากันหน้าโรงแรมที่อำเภอปรานบุรีที่ประจวบเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ต้องเอากำลังมามาดักซุ่มมารอค่ะ
จนเมื่อวานนี้ตอนประมาณเที่ยงกว่าเนี่ยมีรถส่งสินค้า
เอากล่องพัสดุเนี่ยมาวางเอาไว้ตรงฟุตปาดหน้าโรงแรม
ดูกล่องพัสดุต้องสงสัยนั้นปรากฏพอเปิดดูนะเจอยาเสพติดจริงค่ะ
มียาบ้าสามถุงมีใบกระท่อมสดอีกจำนวนนึง
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาพัสดุวางไว้ที่เดิมปิดปิดกล่อง
แล้วก็ซุ่มดูว่าจะมีใครมาเอากล่องพัสดุกล่องนี้ไหม
ถ้ามีใครมารับก็ต้องรวบตัวเลย
ใช่ค่ะนี่ชาวบ้านก็มามุงดูนะเวลาผ่านไปแป๊บนึงเนี่ย
แล้วคนขับเนี่ยผู้ชายอายุสักประมาณไม่เกินยี่สิบห้าค่ะ

จังหวะนั้นน่ะตัวคนร้ายเองก็คงไหวตัวทันอะ

เจ้าหน้าที่ก็ออกมาแล้วก็ตามค่ะ
ส่วนอีกชุดหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไปจับกลุ่มชายหญิง

แล้วคนร้ายเนี่ยนะไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านของชาวบ้าน

คนร้ายถือปืนมาด้วยวิ่งเข้าวิ่งออกบ้านของชาวบ้านแถวนี้นะฮะ

เขาเอาปืนยิงปั้งเหมือนกับยิงเบิกทางอะค่ะ

คนร้ายมาถึงหลังตลาดแล้วก็เอาปืนจี้ชาวบ้านด้วยนะ
จี้เพื่ออะไรจะเอามอเตอร์ไซค์ขี่หนีแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ
ทีนี้คนร้ายก็เลยวิ่งเข้าไปในบ้านของชาวบ้าน
ที่เขาเปิดประตูอยู่เจ้าของบ้านเองก็ตกใจ
คุณลุงเจ้าของบ้านนะคุณให้สัมภาษณ์กับสื่อ
บอกว่าโอ้โหตอนเกิดเหตุการณ์ผมตกใจมากเลย

คนร้ายวิ่งเข้ามาในบ้านผม
แล้วก็เมียผมก็มาเรียกผม
บอกว่าชวนใครมาบ้านหรือเปล่า

ผมก็เลยลงมาดูประจันหน้ากับคนร้ายเลยคุณ

ผมพยายามไล่ให้มันออกจากบ้านไปแต่มันยกปืนมาขู่ผม

ผมก็ด้อมมองอยู่แล้วเห็นคนร้าย
มันก็มองไปข้างนอกวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวก็เข้ามา

แล้วมันก็วิ่งไปบ้านฝั่งตรงข้าม
ระทึกจริงดิฉันอยากให้ฟังเสียงเจ้าของบ้านนะคะ
รู้ว่าไม่ใช่คนในบ้านผมก็บอกว่าออกไปออกไป

มันวิ่งออกมาประตูมาโผล่มาโผล่ดูแต่ว่ามันไม่ออกนะ
มันไม่ออกมันวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปทีนี้ผมวิ่งมาไล่มันออกวิ่งมาไล่
ชักปืน พอชักปืนชักปืนจะยิงผมกลัว
ปืนเห็นปืนเอาปืนจริงผมก็กลับพอผมกลับแต่ทีนี้มันก็วิ่งจะ
ออกไปโผล่ประตูแล้วผมไล่ให้มันออกไปแล้วมันก็ถือปืน
อยู่บันไดอะพอผมกลับเข้าไป แล้วทีนี้มันก็วิ่งออกมาออกข้างนอก เออก็เลยออกไปเลยผม หนีไปแล้ว เออเนี่ย

เพราะว่าตอนที่คนร้ายวิ่งหนีออกมาจากบ้านลุง

หน้าต่างออกมาขึ้นไปบนหลังคา

แตกแล้วก็ร่วงลงมาในห้องน้ำของบ้านที่อยู่ติดกันนะคะ
ทีนี้บ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่
ซึ่งเจ้าของเขาทำเป็นเหมือนเป็นโรงเก็บรถยนต์
คนร้ายก็ร่วงตกลงมาในห้องน้ำบ้านนั้น
ทีนี้นะฮะเจ้าหน้าที่รู้จากชาวบ้านแล้ว
รู้แล้วว่าคนร้ายมันอยู่พิกัดไหน
เจ้าหน้าที่นะก็ไม่บุ่มบามเข้าไป

พยายามที่จะใช้เครื่องกระจายเสียงนะ
พูดผ่านเข้าไปในบ้านหลังนั้น
ถึงขนาดเอาแฟนสาวของคนร้าย
ซึ่งก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกจับได้ที่อยู่ในรถ

แล้วคุณคิดว่าขนาดแฟนสาว
พูดผ่านเครื่องขยายเสียงคุณว่าคนร้ายจะยอมไหม

คือเจ้าหน้าที่จะเข้าไปจับกลุ่มก็กลัว

ทีนี้เขาต้องประสานหน่วยปฏิบัติการพิเศษ

นี่คุณคิดดูสิตั้งแต่เที่ยงกว่า

เพราะว่าถ้าเกิดมีการยิงกัน

ไงว่าชาวบ้านจะโดนลูกหลงก็กลายเป็นว่าชุดปฏิบัติการพิเศษเข้ามาเนี่ย
สิบนายตอนประมาณสองทุ่มวางแผนกันแล้วก็มีอาวุธด้วย
คือแต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะจนเช้าวันนี้เนี่ย
ก็เข้าปฏิบัติการจับกลุ่มอีกครั้งหนึ่งทีเนี้ย ถึงตอนนี้ค่ะ
แสดงว่ามันครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะ แล้วได้ได้ตัวคนร้ายแล้วหรือยังเนี่ย
ยังนะคุณผู้ชมคือณตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขออัปเดตเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ
แต่เท่าที่ทราบเบื้องต้นเนี่ยทราบแค่ว่าคนร้ายเนี่ย
ประวัติของในไอซ์คนนี้เขาเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติด
เขาก็มีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวต่างที่อยู่ในคุกด้วย
และอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็มี กรณีของ การนิรโทษกรรม
ผู้ที่ติดคุกอยู่ในคดีต่าง
เขาก็เข้าไปแสดงความยินดีกับคนที่ได้รับการนิรโทษกรรมด้วย
อันนี้ความเคลื่อนไหวในเฟซ
แต่ถ้าถามว่าความเคลื่อนไหวของตัวเขาเองตอนนี้ อยู่ที่ไหน
และตำรวจบุกล้อมจับกลุ่มได้หรือยังคุณ
คืออย่างที่บอกไปเขาเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้านหลังนั้น
อยู่ในห้องน้ำที่เขาทะลุจากหลังคาชั้นสองลงไปใช่ไหม
ตำรวจล้อมไว้ทั้งคืนล่ะครับเพราะกลางคืนไม่กล้าปฏิบัติการ
กลัวนะฮะถ้าจู่โจมเข้าไปเดี๋ยวมันเป็นอันตรายต่อชาวบ้าน
แต่ทีนี้เช้าวันนี้ตำรวจก็ยังคงต้องใช้วิธีระมัดระวังที่สุด
รอบครอบที่สุดยังไม่กล้าเปิดปฏิบัติการจู่โจมเหมือนกัน

แต่สิ่งที่ตำรวจทำคือประสานไปยังแม่ของในไอซ์เนี่ยนะ
แม่เขาอยู่ที่ชุมพรให้เดินทางมาที่ประจวบเลย
เพื่อที่จะให้แม่ช่วยเกลี้ยกล่อม

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ลองให้แฟนสาวเกลี้ยกล่อมแล้ว

ทีนี้ทางแฟนสาวแล้วก็เพื่อน
ที่มาจากระนองเจ้าหน้าที่เขาต้องเอาตัวไปสอบเลยนะ

มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดหรือไม่อย่างไร
เพราะว่านั่งรถมาคันเดียวกับนายไอซ์
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังกังวลอยู่นะคุณ
ว่านายไอซ์ยังคงหลบซ่อนอยู่จุดเดิมหรือเปล่า
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาอาจจะลอบหนีไปที่อื่นแล้วหรือเปล่า

เราก็ไม่รู้ว่าในไอซ์เนี่ยใช้ช่องทางหนีใน
จากบ้านนี้ออกไปตรงจุดไหนหรือเปล่าค่ะ

โอ้โหนี่เป็นเหตุระทึกจริงนะฮะ
ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้คนร้ายก็มีอาวุธอยู่นะครับ